สอบสภาพอากาศทั่วประเทศกันหน่อยนะคะ

นอกจากภาคเหนือของประเทศไทย

หลายพื้นที่มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นด้วย

ติดตามได้กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ

ใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
คงต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวน

อาจจะต้องเจอทั้งฝนรวมไปถึงอากาศที่จะเย็นลง

ต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองในของเราบ้าง

เป็นปัจจัยที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง

ที่มีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เหนียวนำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
มีทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
เลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และล่าสุดจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งแสดงภาพกลุ่มก้อนเมฆที่สะสมมา
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงณขณะนี้
กำลังมีทิศทางเคลื่อนที่อยู่ในประเทศกัมพูชา
และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทย
แล้วก็ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนหลายจุดเลยทีเดียว
เราไปดูการคำนวณการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้กันนะครับ

จุดแรกที่จะรับผลกระทบก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับหลังจากนั้นช่วงเช้าวันจันทร์ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างครับหลังจากนั้นน่าสนใจเลยทีเดียวครับก็จะมุ่งหน้าต่อไปขึ้นไป
ขยายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นครับก็จะเคลื่อนไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องติดตามประกาศเตือนภัย
รวมไปถึงการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นครับ
ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันนะครับว่าอากาศในหลายพื้นที่อุ่นขึ้น
จากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั้นได้อ่อน
กำลังถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศจีนนะครับ
การอ่อนกำลังไปแบบนี้แน่นอนครับก็ทำให้ความชื้น
หรือว่าบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนั้นได้เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราแทน
พื้นที่สีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้เป็นบริเวณที่มีความชื้นเข้ามาปกกลุ่มนะครับ
จะทำให้อากาศนั้นมีความชื้นอยู่เยอะอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นแล้วก็อุ่นขึ้นนะครับ
สังเกตว่าตอนบนซึ่งถูกบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงปกคลุมอยู่ท้องฟ้าหรือว่าความชื้นนั้นค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
หลังจากนี้ไปครับความชื้นเหล่านี้ก็จะมีบทบาทสำคัญต่อการเกิดสถานการณ์ฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์ว่ากลุ่มความชื้นที่ตอนนี้อยู่ในสถานะเป็นหมอกณขณะนี้เนี่ยนะครับ
จะถูกอิทธิพลของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะค่อยเคลื่อนที่มาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แน่นอนครับมีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาต่ำสุดแรงสุดในช่วงวันพุธพฤหัสบดีนี้
แผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมาปะทะกับความชื้นที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
แน่นอนครับการปะทะในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศเกิดขึ้นได้
โดยความชื้นเนี่ยนะครับก็จะแผลลงมาเจอกับความชื้นจากทะเลที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับซึ่งความชื้นเยอะหน่อย
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นควรจะต้องระวังเรื่องของลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับ
หลังจากฝนหยุดลงทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ

นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ